นี่พี่เบิร์ตถ้าเกิดว่าจบข่าววันนี้แล้วเนี่ยดอน

อย่าโกรธน้องนะเพราะว่าน้องจะไปงานนี้
แล้วก็จะชวนคุณผู้ชมไปงานนี้ด้วยค่ะ
ก็อยากชวนทุกคนมาร่วมกัน

เขาบอกว่าปลูกอะไรก็ไม่สู้ปลูกจิตสำนึก
เพื่อความยั่งยืนของโลกนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นการสร้างแล้วก็การกระตุ้น
ให้คนในประเทศตื่นตัวในเรื่องนี้

อย่าลืมนะคะไปงานนี้กันได้
ซึ่งจะจัดขึ้นวันนี้นะคะ

กับวันพรุ่งนี้ สามสิบ สิงหา
เนี่ยตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปเลยค่ะ

พบกับนักแสดงสุดพิเศษนะครับที่จะมาร่วมพูดคุย

ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
พบกับคุณกันสวัสดิวัฒน
อายุทยานักแสดงชื่อดังนะครับ

คุณโนอึนนัทรัฐตังวาย

แล้วก็วันที่ สามสิบ สิงหาคม

วรรณรัฐวัฒดาลิมมา

คุณปลั๊กนพัฒน์ลีละหาธร

แล้ววันนี้นะในงานเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวใครที่มีเสื้อผ้าเก่าๆอยู่

กับโครงการเสื้อล้นตู้
หนูขอนะจะเอาไปส่งต่อให้กับคนที่

ว่าเป็นการนำเสื้อผ้าที่เหลือใช้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
แล้วช่วยลดขยะประเภทเสื้อผ้าได้ดีอีกด้วยนะคะ
ใครที่มาบริจาคเนี่ยก็สามารถรับของที่ระลึกจากไทยรัฐได้ด้วย
ชอบจังเลยโครงการนี้งั้นเดี๋ยวต้องฝากดอมแล้วล่ะ

เดี๋ยวจะฝากดอมฮิ้วไปทั้งถุงเลย